คุณผู้ชมคะพระกษัตริย์และราชินีของภูตานนะคะ
มีพระบรมราชองค์การให้วัดทั่วประเทศภูตานเลย

เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อยากให้พระองค์ท่านทรงหายจากพระอาการประชวนโดยเร็ว
เดี๋ยวเราลองไปดูกันหน่อยนะคะต้องบอกเลยว่า
ทั่วโลกค่ะก็ห่วงใยในพระอาการประชวนของพระองค์ท่านนะคะ
ของสมเด็จพระราชาจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งภูตาน

พระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก

ให้มีการจัดการสวดมนต์ที่วัดต่างทั่วประเทศภูตาน
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง

ทั้งพระราชวงศ์ภูตานและไทย
รวมถึงประชาชนของทั้งสองชาติ
มีความสัมพันธ์อันอบอุ่นและมีไมตรีจิตต่อกัน

และพระบรมชายลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว